เมื่อนซื่นตามสไตล์ของบันเทิงไทยรัฐดีกว่า
ม่วนเนาะเพื่อนมันเป็นจังไดล่ะเพื่อน
มันม่วนซื่นม่วนแหงคุณผู้ชม
พาไปไกลนิดนึงนะคะจังหวัดสกลนคร
วันหยุดแบบนี้เราตามพี่แจ๊กกะรีนไปม่วนซื่น
ที่มหากรรมคอนเสิร์ตห้วยไร่อีลีน่าเฟสติวัล
โอ้โหชื่อเขาอินเตอร์มากเลยนะ

ตั้งขบวนฟ้อนรำกันคึกคักน่าดูบรรยากาศจะเป็นยังไง
ไปติดตามกับแจ๊กกะรีนค่ะ
สวัสดีเด้อจ้า ตอนนี้แจ๊กกะลีนอยู่ที่
ห้วยไร่อีหลีน่านะคะอยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะ
กับงานมหากรรมคอนเสิร์ตที่ใหญ่อีหลีนะคะ
อีสานแท้ๆค่ะ งานห้วยไร่อีหลีน่า Festival ครั้งที่หนึ่งค่ะ
งานนี้เรียกว่ามั่นคักอิหลีกระดอกกระเดือนะคะ
เต้นตั้งแต่เช้าจดเย็นไปเลยจ้า
ก็แหมคุณผู้ชมเริ่มงานวันแรกนะคะ
เมื่อวานนี้พ่อใหญ่กล้องห้วยไร่กับศรีภรรยาอีลาเบล
ก็จัดเต็มจัดหนักตามแบบฉบับคนอีสานจริงค่ะ
เลิกดีเก้าโมงเก้านาทีค่ะ
กล้องห้วยไร่นะคะรำแห่ขบวนกลองยาวแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
เมามาทั้งคณะจากจังหวัดมหาสารคามเด็กทั้งนั้นค่ะ
รำเข้างานลอดประตูกันเข้าไปเลยค่ะ

อุ้มลูกสาวน้องกระเพราเต้นลำกันโอ้โหสนุกคักอีหลีโลด
เรียกว่ารำฟ้อนกันจวดจาดนะคะสนุกสนานคึกคลื้นอีหลี
สมชื่อคอนเสิร์ตเลยค่ะและแน่นอนค่ะ
งานนี้พี่แจ๊กกะรีนค่ะเสื้อเขียวไทยรัฐค่ะ
ไม่มีพลาดค่ะร่วมขบวนแห่ทั้งรำทั้งเด้งค่ะ
เอาเด้งเด้งเด้งโหลดค่ะ เอาให้มันม่วนคักยิ่งกว่าเจ้าของงานไปเลยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะกล้องห้วยไร่ก็พาชาวคณะเปิดสนามฟุตบอลค่ะ
แดดร้อนแบบนี้แหละค่ะให้เด็กถลกสโลงค่ะ
ฟุตบอลประชันกันม่วนข้างอีหลีนะคะก็คือเตะกันคนละสิบห้านาที

งานนี้อ้ายก้องห้วยไร่เปิดใจกับเอ่ยแจ๊กกะลีนนะคะว่า
มีความสุขหลายอีหลีที่ได้เห็นมหากรรมคอนเสิร์ตที่ตั้งใจเฮ็ดมากับมือ
ได้เปิดโตแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
บัตรขายหมดเกลี้ยงตั้งแต่ สามสิบ นาทีแรกที่ยังเหลืออยู่นี่คือเอาไว้ให้คนที่แบบจองบัตรได้เป็นค่ะ
โรงแรมทั้งจังหวัดก็โดนจองเต็มหมดตั้งแต่เดือนธันวาคม
แถมยังได้ศิลปินที่ดังแล้วก็รักและเคารพกันมาร่วมแจมเพียบเลยค่ะ
พี่เสกโลโซ สิงโตนำโชคปามี่เรียกว่าคักอีหลีเด้อจ้า
มีความสุขตื่นเต้นครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติที่แบบว่าสิ่งที่เจ้าของคิดไว้อะ
มันมันมันจากที่เป็นความคิดมันกลายเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะครับ เบิ้ลปทุมราชมา
ทั่วไปเนาะก็จะบอกว่ามึงต้องมางานกูมึงห้ามไปงานนั่น ตามสัญญาแต่ว่าถ้ามันมางานผม มันกะสิถึกทั้งนั้นฟ้อง มันบ่มางานผม มันหู้ว่าผมบ่ฟ้องมันแน่นอน มันก็เลยไปงานเขาครับผม
อ๋อบ่โกรธนะครับเพราะว่าจริงเขาคนในวงการเดียวกัน
จะไปหาเครียดในกันยังไงเนาะเขาก็จะมีภาระของเขาตัว

ส่วนบรรยากาศนั้นก็ม่วนซื่นโฮแซวจริงค่ะ
เข้างานปุ๊บก็มีซอยจุจ้ะเนี่ยค่ะซอยจุนี่แหละค่ะ

และเวทีน้อยใหญ่ก็มีสี่เวทีนะคะ
ทั้งเวทีหมอลำโบราณที่เนี่ยที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ลำคงลำแคนเล่นกันตั้งแต่หัววันเลยค่ะ
มีซุ้มอาหารหลากหลายอีสานไทยลาวครบเครื่อง

พร้อมสับทั้งโซนกลางเต็นต์ให้แฟนได้มาพักสองวันสองคืน
ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะคะมีบริการครบเกือบทุกจุด
และบรรยากาศช่วงค่ำนั้นไม่ต้องพูดถึงฟินบ่แพ้กันเด้อจ้า
เมื่อคืนนะคะมีทั้งคอนเสิร์ตจากกล้องห้วยไร่แน็กชาลี
และลูกแพร่ไหมไทยจัดเต็ม สาม ชั่วโมงไปเลยค่ะ
คึกคักปานไหนไปส้มเลยค่ะ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่เช้ายันเย็นม่วนอีหลีนะคะ
ห้วยไล่อีลีน่าเฟสติวัลครั้งที่หนึ่งยังมีอีกพรุ่งนี้นะคะ
ใครมีบัตรแล้วกำบัตรแน่นนะคะแล้วมาเจอกับพี่แจ๊กกะรีนได้
รับรองว่าม่วนซื่นแท้นอโอ้ยลาไปพร้อมกับคุณก้องห้วยไร่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ วู้ bye bye สาวๆ เกิดแลความจอ โอ้โห โอ้โห ทำไมน่า อิจฉาขนาดอินนะ
ช่วงนี้อากาศก็ดีบรรยากาศก็ดีคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าแจ๊กกะลีนจ๋า

รักษาชีวิตรอดเนื้อให้มันกลับมานิดนึง จะรอดไหมมีอีกคืนนึงคืนนี้
ถึงว่าไม่ยอมกลับมาบรรยากาศดีสนุกสนานแบบนี้นี่เองนะคะ